มีคนเดินข้ามถนนแถวสระบุรีนะฮะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยมีรถมาพุ่งชน
ก่อนจะถูกเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตนะครับมีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ เป็นช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้นี่ฮะ ค่ะ
โชคร้ายที่สุดก็คือมีรถเนี่ยขับมาแล้วเขาก็อาจจะไม่เห็นหรือยังไร
ค่ะหรือเห็นก็เบรกไม่ทันนี่ฮะแล้วก็เหยียบซ้ำไปเลยนะครับ
นี่จังหวะชนตอนแรกนะฮะ คือตอนที่ถูกเหยียบซ้ำเข้าไปตรงนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมครับ พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
แล้วก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ โอ้โหคือ คือศพของเขาเนี่ย
ร่างกายนี่แหลกเละหมดเลยนะฮะ คือเจ้าหน้าที่นี่ฮะ
คือต้องมากรอบมาโกยเศษเนื้อแล้วก็ชิ้นส่วนของร่างกาย
ใส่ผ้าขาวเป็นห่ออย่างนี้เลยอะค่ะโอ้โหที่สระบุรีนะครับ
หัวค่ำเมื่อวานนี้นะครับถนนมิตรภาพมุ่งหน้าโคราช
ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนายสุวิทย์อายุหกสิบหกปีนะครับ มีรถเก่งมาสด้าสีขาวคันหนึ่ง
ที่กันชนด้านหน้าซ้ายเนี่ยบุบกระจกหน้าแตก
จอดอยู่ห่างจากศพของนายสุวิทย์ประมาณสองร้อยเมตร
มีนายจันเพลเป็นคนขับมานะครับ
มากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นผู้ตายเดินข้ามถนนมันกระชั้นชิดแล้ว
พยายามเหยียบเบรกแล้วแต่เบรกไม่ทัน
อันนี้คือคันที่ชนคันแรกนะ อ่า ค่ะใช่
คือคุณจันเพลเนี่ยบอกว่าตอนที่ชนเนี่ย
คาดว่านายสุวิทย์น่าจะยังเจ็บ

ซึ่งเคราะห์ร้ายมากมีรถอีกคันนึงเนี่ย
ตามหลังมาแล้วเขาก็เหยียบทับซ้ำไป ผมเบรกอยู่แต่ว่าเบรกมันชนไปแล้วผมก็เลยปล่อยไหลมาเลยแล้วก็ หาช่องเลี้ยวเข้าเนี่ยจะไปดู
คือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เดินออกมาจากห้างนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้วก็มีถุงต้นไม้มาด้วยนะฮะ
กำลังเดินข้ามถนนแล้วก็อย่างภาพในกล้องวงจรปิด
ช่วงที่เดินข้ามไปเนี่ยยังไม่ถึงฝั่งก็มีรถมาชนก่อน
แล้วอีกคันหนึ่งก็ตามหลังมาก็เหยียบซ้ำจนร่างนี่แบบเละไปหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะกำลังกลับบ้าน
เดี๋ยวต้องติดตามหาญาติแล้วก็แจ้งเรื่องแจ้งข่าวกันต่อไปนะครับ
คือเป็นถนนหลายเลนแล้วก็รถวิ่งเร็วชนแรงแล้วก็โดนทับแบบเต็มเลยนะคะ
ข้ามยากมากถนนแบบนี้ ใช่ค่ะ